การค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ
แต่ก็ยังไม่พบผู้สูญหายทั้ง ยี่สิบสาม นาย
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคือเขาปรับแผนแล้ว
เริ่มมีการเดินเท้าค้นหาตามริมชายหาดแต่สัญญาณที่มันไม่ค่อยดีมันมีมาก็คือ
ไอ้หย่อมความกดอากาศสูงมันจะกลับมาอีกนั่นแปลว่าอะไรครับ
คลื่นลมในทะเล มันจะแรงขึ้นฮะ ค่ะ อืม
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่ง
เปิดเผยบอกว่า แผนปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายล่าสุดวันนี้นะครับ
เวลาสิบนาฬิกา ยังไม่พบผู้สูญหายทั้งยี่สิบสามนาย
แต่ภารกิจค้นหาจะยังเดินหน้าต่อไป แต่มีความยากในการปฏิบัติงานวันนี้ก็คือ
ไม่รู้ทิศทางที่ชัดเจนของผู้สูญหายสำหรับพื้นที่การค้นหาก็จะเพิ่มพื้นที่ไปทางทะเลภาคใต้มากขึ้น
ตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรไปจนถึงสุราษฎร์ธานีครับ
สำหรับวันนี้มีเรือหลวงที่เป็นกำลังหลักสี่ลำเท่าเดิมนะครับคือเรือหลวงตากสิน
เรือหลวงนเรสวนเรือหลวงกระบุรีแล้วก็เรือหลวงนราธิวาส
แล้วก็นะฮะมีเรือมาสมทบจากกองทัพภาคที่สองคือ
เรือลาดตระเวนต่อหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็เรือต่อสองเจ็ดศูนย์
นอกจากนี้การค้นหาตามผิวน้ำยังมีเรือของสอนชนนะครับ
จากเดิมมีการปฏิบัติหน้าที่จากศรชลจังหวัดประจวบคิริขันธ์และชุมพร
แต่วันนี้เพิ่มสอนชนจังหวัดสุราธานีเข้ามาด้วยแล้วมีเรือของตำรวจน้ำสามลำนะครับ
แล้วก็เรือประมงสองลำนะครับเจ็ดสกีเรือลิฟต์อีกสองลำ
แล้วก็สปีดโบ๊ทด้วยอีกจำนวนหนึ่งร่วมกันค้นหาเต็มที่ครับ
เช่นเดียวกับอากาศยานที่บินค้นหามีเครื่องบินดอเนียนะครับเพิ่มหนึ่งลำ
ทำให้มีกำลังค้นหาทางอากาศยานของกองทัพเรือก็คือเครื่องบินดอร์เนียสองลำนะครับ
เฮลิคอปเตอร์สองลำเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงหนึ่งลำ
อากาศยานไร้คนขับหรือว่า ยู เอ วี หนึ่งเครื่องและกองทัพอากาศสนับสนุน
เฮลิคอปเตอร์อีกหนึ่งลำนะครับแล้วก็กองบินตำรวจสนับสนุน
แบบเบลอีกสองลำนอกจากนี้จะเพิ่มการเดินเท้าลาดตะเวนค้นหา
ริมชายฝั่งไล่ตั้งแต่บางสะพานไปเลยมุ่งหน้าไปตามทะเลไปทางทิศใต้
ประกาศขอความร่วมมือไปถึงชาวประมงให้ช่วยตรวจสอบค้นหากำลังพลควบคู่ไปด้วยครับ
ขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสามจังหวัดคือประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานี
สั่งการด่วนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนับสนุนการค้นหาทันทีหากมีการขอความช่วยเหลือมา
เย็นวันนี้จะมีร่องมรสุมความกดอากาศสูงอีกระลอกทำให้ต้องรับมือกับ
คลื่นลมแรงที่จะเข้ามาด้วยครับ ค่ะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ไม่มีท้อถอยนะครับในการปฏิบัติงานแล้วก็จะพยายามถึงที่สุด
คือหมายความว่าตอนนี้หย่อมความกดอากาศสูงก็เข้ามานะครับ
ก็สภาพคลื่นลมก็คงจะแรงเพิ่มขึ้น
แต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ยังหาในรูปแบบนะครับ
ซึ่งคิดว่ามีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วในการดำเนินการของเรา
ด้วยเครื่องมือที่กองทัพเรือแล้วก็ส่วนราชการอื่น
มีที่มาสมทบว่าด้วยเครื่องมือที่คิดว่าดีที่สุด
กำลังพลที่ตั้งใจที่สุดในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ ก็คือโดยเฉพาะเป็นครอบครัวของทหารเรือครอบครัวของเราเอง นายอัศวินโรมประเสริฐครับนายกกิตติมศักดิ์สมาคมตอบ
ก็คือโดยเฉพาะเป็นครอบครัวของฐานเรือครอบครัวของเราเอง
เพื่อสนับสนุนภารกิจค้นหาใต้น้ำ
มาสนับสนุนกิจการนี้นะครับ
คือเครื่องนี้เคยค้นหาน้องมาวินที่เขื่อนศรีนครินมาแล้ว
ตลอดการค้นหา ห้า วันนะครับแม้จะไม่พบกำลังพลที่สูญหาย ยี่สิบสาม นาย
แต่วันนี้นะครับเรือหลวงนเรสวนพบเสื้อชูชีพนะครับ
ที่บริเวณใกล้เกาะแห่งหนึ่งทางตอนล่างของจังหวัดชุมพร
พื้นที่รอยต่อตอนบนของจังหวัดสุราธานี
โดยพบสายล็อกรัดเอวติดกับชูชีพและมีถุงพลาสติก
ข้างในบรรจุกระเป๋าสตางค์ซึ่งมีบัตรประจำตัวประชาชน
บัตรสำคัญต่างๆรวมถึงโทรศัพท์มือถือของจ่าเอกจักรพงศ์ภูลผล
กำลังพลที่เสียชีวิตคือหนึ่งในหกที่พบศพไปแล้วนะครับ
และได้ช่วยเหลือไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
แล้วก็ส่งมอบคืนให้เจ้าของไปแล้วนั้นนะครับ
รายงานว่ามีชาวบ้านที่ออกไปหาปลาพบเสื้อชูชีพลอยอยู่ในทะเลหนึ่งตัวครับ
ห่างจากฝั่งไปประมาณเก้าไมล์ทะเลครับ
อักษรที่เขียนอยู่บนชูชีพว่าสุโขทัย
มีหมายเลขสามสามสามเขียนติดอยู่ที่เสื้อ
แต่ไม่พบลูกเรือครับจึงนำกลับเข้าฝั่ง
ไปแจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบซึ่งตรวจสอบพบว่าเสื้อชูชีพ
ดังกล่าวเป็นเสื้อชูชีพของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปาง
ขณะที่กองทัพเรือพลเรือเอกปกครองบนธาตุพลิน
โศกองทัพเรือเปิดเผยถึงภารกิจที่กำลังค้นหากำลังพลอยู่
บอกว่ายอดผู้สูญหายต้องค้นหายังอยู่ที่ยี่สิบสามนาย
แล้วก็ตอบคำถามของสื่อมวลชนเรื่องที่ถามเรื่องงบประมาณ
การจัดซื้อเรือหลวงสุโขทัยลำละ สองพัน ล้านบาท
วันนี้กองทัพเรือได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ข้อที่จริงในสองกรณีคือก่อนและหลังเรือหลวงสุโขทัยอับปางครับ
ซึ่งจากการที่มีการพบเสื้อชูชีพของทหารลอยทะเลอยู่ในพื้นที่เกาะเต่าเนี่ยนะคะ
สันนิษฐานกันนะคะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าจะมีผู้สูญหายเนี่ย
ถูกกระแสน้ำทะเลพัดมาในเขตชายฝั่งของจังหวัดสุราชธานี
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะก็มีการจัดตั้งนะคะ
จัดตั้งศูนย์ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัย
จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางนะคะ
ตรงจุดนี้นะคะที่หาดสำเร็จตำบลท่าชนะ
ตั้งเป็นศูนย์ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ
ด้วยความหวังว่าจะพบผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
ขณะที่ศูนย์ปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์
ที่บางสะพานประจวบคิริขันก็ปิดไปแล้ว

แล้วก็ถ้าหากว่ามีการพบร่างผู้สูญหายเพิ่ม
จะส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็ให้เดินทางไปที่สพบางสะพานแทนหรือถ้าไม่สะดวก
ก็สามารถเข้าพบพนักงานสอบสวนในท้องที่ภูมิลำเนาของญาติเองได้นะคะ
ซึ่งในส่วนของญาติญาติของผู้สูญหายทั้ง ยี่สิบสาม คนที่ตอนนี้กำลังติดตาม
ความเคลื่อนไหวกันอยู่เนี่ยก็ยังใจจดใจจ่อเฝ้ารอข่าวนะคะ
แล้วมีความหวังว่าจะได้พบหน้ากัน
วันนี้เนี่ยปรากฏคลิปหนึ่งนะคะที่หนึ่งในญาติของผู้สูญหายเนี่ยได้มา
เป็นคลิปตอนที่ลูกชายของเขาอัดเอาไว้ตอนเรือกำลังเอียงค่ะ
แล้วก็พูดด้วยบอกว่าถ้าคลิปนี้แพร่ออกไปแสดงว่าเรายังมีชีวิตรอดอยู่ค่ะ
ถ้าคลิปนี้แพ้ ยังรอกันอยู่ ฝากคนที่บ้านนะ รู้ไหมเนี่ยว่าเรือแตก ถ้าคลิปนี้แพ้ออกไปแสดงว่าเรา

เป็นคลิปที่ทหารเรือบนเรือหลวงสุโขทัยเขาถ่ายกันไว้ในวันเกิดเหตุนะคะ
ในคลิปเนี่ยจะเห็นจากก๊อตหรือว่าจาตรีสิริทิศนะคะงามทอง

ก็พูดว่าถ้าคลิปนี้แพร่ออกไปแสดงว่าเรายังมีชีวิตรอดอยู่
แล้วในคลิปก็จะเห็นจ่าท็อปค่ะจ่าตรีสุภกิจทิวาลัย
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงที่นั่งอยู่ข้างหลังฝากคำพูดถึงคนที่อยู่ที่บ้าน
แล้วถ้าเราสังเกตเนี่ยเราจะเห็นว่าในคลิปเนี่ย
เรือกำลังเอียงแล้วทุกคนก็อยู่ในเรือเป็นพื้นที่แคบนะคะ
คลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเป็นคลิปที่ถูกส่งต่อกันในกลุ่มเพื่อนทหารเรือ
แล้วสุดท้ายก็ถูกส่งมาที่คุณพ่อของจ่าตรีสุภกิจท่านก็ได้รับคลิปนี้มานะคะ
คุณพ่อของจาตรีสุภกิจเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มานั่งรอฟังข่าวลูกชาย
จาตรีสุภกิจเป็นลูกชายเพียงคนเดียวของท่านค่ะ
ท่านบอกเครียดมากเลยตอนนี้สมองตื้อไปหมดแล้ว
กังวลว่าลูกชายจะติดอยู่ในเรือสุโขทัย
พอเห็นคลิปที่ลูกชายถ่ายบันทึกแล้วเนี่ย
อยากให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในห้องต่างของเรือสุโขทัยอย่างละเอียดด้วย
หวังว่าลูกชายจะไม่ติดอยู่ใต้เรือ
ขอให้ลูกเนี่ยไปติดตามเกาะต่างก็เป็นความหวังนะคะ
แต่ใจหนึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็เตรียมใจเอาไว้แล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะ กังวลว่าจะติดอยู่ที่เรือนะครับ ติดอยู่ในห้องที่เขาถ่ายคลิปอยู่ อ๋อคือคลิปน้องที่ที่ที่ว่า
พ่อแม่ด้วยใช่ไหมฮะ ที่อยู่ในท้องเรือ ไม่ใช่คลิป ที่บอกว่าถ้ามีคลิปนี้ออกไปพวกเราต้องรอดอะไรหาวันเสาร์ก่อนที่วันอาทิตย์จะมีเหตุการณ์ โอ้ผมจะโทรหาประจำนะครับ ครับ อืม ท็อปว่าไงฮะ ท็อปก็บอกว่าเดี๋ยวหนูโทร
ขณะที่กองทัพเรือและญาตินะคะ
ได้นำร่างของพันธาเอกสมเกียรติหมายชอบ

กลับไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดตำบลคูตันอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ก็มีเพื่อนในทหารร่วมรุ่นไปร่วมส่งเกือบสิบนาย
ไปช่วยยกโลงเคาะโลงเคาะรถลาเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
บางนายเนี่ยก็ ปาดน้ำตาเป็นระยะนะคะระหว่างที่มาส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้าย
ถ้าหากว่าเสียชีวิตขอให้ช่วยเลี้ยงลูกวัยสิบขวบให้กับเขาด้วย
และก็ขอให้พาเขากลับบ้านค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ไปบ้านเขาบอกว่าถ้าผมตายนะฝากดูหลานด้วยนะ

ผมผมอาชีพอย่างนี้พี่ผมก็ไม่
นอนแต่ว่าถ้าผมตายก็สบายผมทำไว้หมดแล้ว
แม่ก็สบายลูกผมก็สบาย
พี่ก็เลยว่าพี่ไม่อยากได้หรอก
พี่อยากให้เห็นเองถึงจะยากจะจนยังไง
ก็ขอให้ได้เห็นอาการพี่น้อง
กอดพี่กอดพี่แน่นมากครั้งสุดท้ายที่ไปบ้าน
พี่ผมขอกอดหน่อย
และต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมคือรูปและข้อความสุดท้าย
จากน้องชายถึงพี่สาว ก่อนที่เรือหลวงสุโขทัยจะอับปาง
ตอนนี้ครอบครัวของเขา ภาวนาและอดทนรอการกลับมาครับของน้องชาย
รูปสุดท้ายที่น้องส่งมาให้ดูตอนเช้ามืดของวันที่สิบแปด
น้องบอกเจ็บมากนะฮะ

ความหวังตอนนี้ยังมีที่จะเจอน้องขอให้น้องปลอดภัย
รอวันที่น้องกลับมาอย่างปลอดภัยเจ้รักเจมส์นะ
เป็นข้อความที่พี่สาวโพสต์ถึงน้องชายครับ
หนึ่งในนั้นยังมีภาพข้อความในไลน์ฮะ
ที่คนเป็นน้องเนี่ยส่งมาหาในช่วงเวลาตีห้าของวันที่สิบแปดธันวาคม
คลื่นแรงตกเตียงหลังไปขูดกับเหล็กเตียงข้าง
แล้วก็ส่ง นะฮะเป็นสภาพภายในเรือคุณผู้ชมครับ
สภาพภายในเรือมาให้พี่สาวดู
อกจากนั้นยังมีคลิปวิดีโอจังหวะที่เรือปะทะกับคลื่น
น้ำสาดใส่กระจกจนแทบมองไม่เห็นอะไรครับคุณผู้ชมฮะดูภาพนี้ครับ
ใครที่อยากรู้ว่าคลื่นมันแรงแค่ไหนฮะภาพมีทยอยออกมาครับ
คนที่เป็นพี่สาวเนี่ยไปที่เกิดเหตุตั้งแต่รู้ข่าวนะครับ
เธอบอกว่า ไม่รู้จะหวังได้ไหมแต่อยากขอปฏิหารให้เกิดขึ้นกับน้อง
น้องอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเดือนหน้าก็จะถึงวันเกิด
รับราชการครับไม่น่าเจอเหตุการณ์แบบนี้
ภาวนาให้น้องชายอดทนรอดชีวิตกลับมาเช่นเดียวกันครับ
ข่าวเย็นไทยรัฐก็ส่งกำลังใจเช่นเดียวกันครับ ค่ะ